ดูดวงรายปากกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักคนโสดเข้าวัยสี่สิบ
มีโอกาสพบคนถูกใจวัยสูงกว่าหรือเป็นม่าย
อย่าเพิ่งปักใจรับรักที่แต่งงานแล้วจะทะเลาะกันบ่อย
แต่ยิ่งทะเลาะยิ่งลูกดก สุขภาพระวังอาการผิดปกติทางเดินหายใจ
ภูมิแพ้เป็นหวัดไอจามระบบทางเดินอาหาร
มีดบาดตะปูต่ำน้ำเกี่ยว การเงินดีขึ้นตามการขยายตัวของงาน
รายได้เป็นไปตามที่คาดหมายได้รับผลประโยชน์จากงานเก่าที่ทำไว้
การงานมีงานหนักแต่จะได้ผลดีผู้ใหญ่นายจ้างช่วยเหลือให้พบความสำเร็จ
ถ้าอยู่ในสายวิชาการจะได้ข่าวดีมีความเจริญก้าวหน้าสมใจ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์